พิทักษ์ใจ จากใจคุณพิทักษ์ให้รักกับทุกคน
วันนี้นะครับ ดอกกุหลาบ มีจำนวนทั้งสิ้นกว่า สามร้อย ดอกด้วยกันนะครับ
ที่ทั้งทหารและตำรวจนะครับ หอบมาแจกพวกเรา
ซึ่งเป็นการส่งต่อความรักนะครับ เนื่องในวันวาเลนไทน์ด้วย
ในงานเขาย่าเฟสซีซั่นสองครับ
วันนี้มีใครให้ดอกกุหลาบก่อนไหม
ไม่มีค่ะนี่ดอกแรกเลย อุ้ยดีใจ คะช่วยจีบตำรวจคนเมื่อกี้ให้หนูหน่อยค่ะ ช่วยจีบตำรวจคนเมื่อกี้ให้หนูหน่อยค่ะ อะไรนะ อุ้ย ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ดีใจไหมได้ดอกกุหลาบ ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ ตำรวจ ใคร
เมื่อกี้ ไปแล้วค่ะ หอบดอกกุหลาบถึงสามร้อย แล้วแล้ววันนี้มีคนอื่นเอามาเอา
ไม่มีค่ะ มากับเพื่อนๆ เฟสซีซั่นสองขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ไม่ต้องหมด อย่างนี้ชักมือมั้วะ กลายเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้จะใช้มือไหน มือขวา มือขวา
โอเคให้ความรักให้ความรักเสร็จปุ๊บทีเนี้ย
ก็หันกลับไปเอาดอกไม้แล้วไปมอบให้ มือสอง
ดอกไม้อยู่หน้าเวทีแล้ว ผมจะเข้าไปแล้วก็สั่ง คำสั่งก็คือ เอ่อคน ถ้ารับสั่งคนที่สองจากตรงกลาง อันนี้ห้าคน